ที่เกิดขึ้นกับสองหนุ่มทำงานในแผนกเดียวกันอยู่ในโรงงานเดียวกัน
ก็คุยกันเนี่ยแหละค่ะเรื่องความสวยของภรรยาตัวเอง
แวะกันไปมาเรื่องกลัวเมียอืมสุดท้ายล่ะ
ไม่รู้ว่าคุยกันผิดหูอีท่าไหนนะคะคว้ามีดจ้วงแทงคอ
บาดเจ็บทั้งคู่เลยคุณผู้ชมคะ เกิดเหตุทำร้ายร่างกายกันด้วยอาวุธมีด
จนมีผู้บาดเจ็บสาหัสสองคนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในโรงงานแห่งหนึ่ง
ท้ายซอยกิ่งแก้วซอยสองตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลี
จังหวัดสมุทรปราการเกิดขึ้นช่วงค่ำวานนี้นะคะ
ตำรวจสภบางแก้วเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุภายในโรงงานนี่แหละค่ะ
ไปพบกับนายประเสริฐมัญญหงษ์อายุ ยี่สิบแปด ปี
ก็มีบาดแผลถูกมีดนะคะที่ฝ่ามือข้างขวา
ส่วนนายวิศนุสายุทธอายุ สามสิบสี่ ปี
คนนี้ถูกคมมีดแทงเข้าที่แขนทั้งสองข้าง
ที่ลำคอแล้วก็ที่เอวข้างขวาบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูก็ปฐมพยาบาล
และก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้า

ท่ามกลางความตื่นตกใจของเพื่อนร่วมงานจำนวนมากค่ะ
จากการสอบถามเพื่อนร่วมงานด้วยกันคนงานด้วยกัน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

ตำรวจสภ.บางแก้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ลงบันทึกประจำวันแล้วก็อายัดตัวผู้บาดเจ็บทั้งสองไว้ก่อนเอาไว้สอบปากคำให้ละเอียดก่อนนะคะเพื่อเตรียมพิจารณาแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปเบื้องต้นทีมข่าวได้พูดคุยกับนายวิษณุถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นเพราะว่าถูกเพื่อนรุ่นน้องดูถูกว่ากลัวเมียแล้วก็พูดขึ้นหลายๆครั้ง
ไหมคะแล้วแต่บุคคลหรือเปล่าบางคนอาจจะเกรงใจบางคนอาจจะกลัวจริงเกรงใจก็อาจจะดีนะแต่ว่าเรื่องนี้